มาถึงช่วงเวลาอร่อยที่ทุกคนรอคอยกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งหน้าที่นี้ก็ต้องยกให้นักเล่าเส้นของเราเป็นหน่วยพิสูจน์ความอร่อย ถ้าพร้อมแล้วก็เสิร์ฟมาเลยค่ะ

เย็นหมี่เย็นอย่างนี้นะฮะก็จะมีเมนูนี้มายาวนานแล้ว

ลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้วิธีการรับประทานแบบคนญี่ปุ่นจริง

เลย อืม รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานหวาน

ทานเข้าไปแล้วมันมันชื่นใจอะครับ
มันทานแล้วมันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยอะ

อันนี้คือที่เซ็นฟู

ส่วนนี้จะเป็นน้ำแบบน้ำ น้ำข้นข้นน้ำ

หอมงาเป็นแบบอารมณ์แบบถั่วงา
คล้ายๆสลัดแขก อ่า

แล้วก็จะมีความเข้มข้นของตัวน้ำซุปนะฮะ

ตอนนี้พอเราคลุกเขาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ตัวน้ำซุปงาเนี่ยมันก็จะไปผสมกลมกลืนกับตัวเส้น

ตรงนี้นะฮะก็วิธีทานก็คือทานเข้าไปเลย

เพียงแต่ว่าชีสเย็นฟูเนี่ยจะมีความมัน

แต่ฮิยาชิเนี่ยมันจะแบบสบายเบา

เอางี้อยากจะรู้ว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับ

อันนี้แค่เพิ่มความมันขึ้นมาเท่านั้นเอง ครับ
ถามถึงร้านดีกว่าครับ
แกรนราเมงนี่เปิดมานานหรือยังครับ
เอ่อจริงๆเปิดมานานแล้ว

แล้วค่อยย้ายออกมาถนนทองหล่อ

ตอนนั้นยังทำแบบร้านอาหารรวมญี่ปุ่น

เพิ่งมาเป็นราเมนจริงประมาณสักสิบปีได้

ผลตอบรับของชาวญี่ปุ่นที่เขามาทานอาหารญี่ปุ่นที่เจ้าของเป็นคนไทยเนี่ย

เพราะว่าเรามีเพื่อนชาวญี่ปุ่นคอยมาชิมแล้วก็แนะนำว่ารสชาติจะใกล้เคียงญี่ปุ่นยังไง
แล้วก็ถึงได้มาตรฐานขนาดนั้น
ครับผมแล้วจุดเริ่มต้นของร้านมันเกิดขึ้นยังไงครับ
ทำไมคุณพี่ถึงคิดมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นทั้งที่เป็นคนไทยแท้
บังเอิญในโรงแรมที่อยู่ตอนนั้นมันส่วนใหญ่ชาวญี่ปุ่นอยู่

แล้วก็เป็นห้องอาหารที่ต้องขายอาหารญี่ปุ่นให้ชาวญี่ปุ่น

เราก็เลยทำอาหารญี่ปุ่นมาตลอด แล้วพอราเมงเริ่มบูมในย่านต่าง

ผมก็มาเปิดเป็นเจ้าแรกที่อยู่บนถนนทองหล่อ

ไม่เคยไปเรียนที่นั่นแต่เคยไปเหมือนกัน
ส่วนสูตรก็มาจากพนักงานซึ่งเป็นเชฟของเรา

ไปทำเกี่ยวกับอาหารราเมงมาก่อน
จริงนอกจากราเมงเนี่ยทางร้านก็ยังมีเมนูหลากหลายด้วย

นอกจากราเมงซึ่งเรามีถึงเกือบห้าสิบชนิดนะครับ

เมนูเรามีเป็นร้อยชนิดเพราะฉะนั้นอีกที่เหลือเราจะมีพวกสเต็ก
สเต็กเนื้อสเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กปลา
แล้วเราก็มีข้าวข้าวราดหน้าต่างๆ

เป็นไทยประยงประยุกต์กันก็มีนะฮะ

แล้วก็อาหารเครื่องเคียงต่างที่เป็นของคนญี่ปุ่นนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเกี้ยวซ่านิคุณดันโกะลูกชิ้นหมูบดปรุงรส

เอาละนี่ก็คือเมนูที่เป็นกับแกล้ม

ยอดนิยมของคนไทยและคนญี่ปุ่นเนอ

แต่บดแป้งจนกระทั่งนวดแป้ง
แล้วก็ทำไส้แล้วก็มาห่อแล้วก็มาทอดออกมา

ในนี้เป็นป่อเปี๊ยะซึ่งข้างในไส้เนี่ย
เราทำทอดออกมาข้างในยังร้อนร้อนอยู่
เวลาทานต้องระวังหน่อยมันจะลวกปาก
ข้างนอกนี่กัดเข้าไปกรุบกรอบเลยข้างในก็ยังคงความร้อน
ข้างในมันจะเป็นไส้ไหลออกมาเลยครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง

ยังร้อนอยู่นะฮะ
นี่คือเมนูแค่เพียงแค่สี่เมนูในร้านนะครับ
ซึ่งในร้านเองเนี่ยมีเมนูมากมายเป็นร้อยชนิดนะครับ
ก็สามารถที่จะมาลองรับประทานกันได้นะครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนจ้าของทองหล่อ เอ่อตั้งอยู่ใกล้ๆปากซอยสุขุมวิทจากรถไฟฟ้าเดินมาประมาณสักสามนาทีก็ถึง ก่อน

ใช่ไหมครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เสร็จจากเมนูบะหมี่เย็นสไตล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะไปอร่อยคลายร้อนกันต่อที่เมนูเส้นเย็นๆสไตล์เกาหลีกันจ้า
ซึ่งตอนนี้ก็มากันที่ซอยสุขุมวิท ห้าสิบเก้า เพื่อมาที่ภัตตาคารอาหารเกาหลี ให้โอปป้าผู้ใจดี
ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวของวัฒนธรรมการทาน
และเมนูบะหมี่เย็นในแบบของชาวเกาหลีแท้
ให้ชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ฟังกันค่ะไป
ไปตามโอปป้าน็อตไปกันเลย
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ของเราเดินทางมาถึงร้านที่สามแล้วนะครับ
เอาใจคนรักอาหารเกาหลีโดยเฉพาะครับ
เพราะเมนูที่เราจะค้นหามีชื่อว่าเนนมะยอนครับ
เป็นบะหมี่เย็นสไตล์เกาหลี
เรื่องราวของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ผู้จัดการร้านอาหารยูเรกวางนะครับ เป็นร้านอะไร ใช่ครับผม

เข้ามาในบรรยากาศเหมือนอยู่เกาหลีเลย นะครับเปิดมานานยังครับ ครับ

ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วใช่ครับ โอ้อยู่มายาวนานมากนะเจ้าของร้านนี่เป็นคนเกาหลีแท้ๆเลย

ด้วยความที่คุณฉัตรนันลีนะครับแกไปมีครอบครัวกับนักธุรกิจชาวเกาหลี
ก็เลยเหมือนว่าไปซึมซับพวกวัฒนธรรมอาหารต่างจนแกชอบหลงไหล
แกก็เลยเหมือนว่าพอมาทานอาหารในเมืองไทยเนี่ยมันมีแต่ร้านเล็ก
เล็ก ไม่สะดวกสบายสำหรับลูกค้า ก็เลยคิดว่าจะทำยังไง
เรามาเปิดร้านอาหารเกาหลีที่แบบใหญ่โตหน่อยเป็นเกาหลีแท้ๆ

เพื่อเรียกลูกค้าเรียกเงินทองอะไรหลายๆอย่าง

เล่าเส้นเป็นเรื่องต้องการเมนูเส้น

ก็เส้นนี้ของเราถ้าสไตล์เกาหลีเลยนะครับ
จะมีเป็นมุนแนงมยอนหมี่เย็นเกาหลี
เขาทานกันในช่วงวโรกาสไหนกันบ้าง

ถ้าหน้าร้อนเนี่ยจะเป็นเป็นน้ำใส่น้ำแข็งเย็นชื่นใจ
ครับถ้าหน้าหนาวนี่ก็จะทานแบบรสเผ็ดแบบแห้ง

เหมือนบ้านเรานะเหมือนขนมจีนซาวน้ำ
ทานตอนแบบหน้าร้อนเพราะว่าส่วนผสมต่างทานแล้วมันรู้สึกเย็นชื่นใจ
ใช่ครับเอาล่ะตอนนี้อยากรู้แล้วว่าเจ้าเมนูนี้

โอเคครับขออนุญาตครับไปเลยครับพี่ ครับ

เพราะคุณน็อตจะพาเข้าครัวไปกระทบไหล่เชฟใหญ่ชาวเกาหลี
เพื่อล้วงเคล็ดลับความอร่อยของเน่งมะยอนกันค่ะ